อีกหนึ่งเรื่องเพื่อนสนิทกันชื่อเต้ยกับตุ้ยนะฮะ
ไปดูรายชื่อครูเกษียณ
แล้วไปตะเวนหาครูไปหลอกเงินครูมา
บอกว่าผมอยากได้เงินไปบวชครับครู
สุดท้ายเนี่ยครูโดนไปหลายลายทีเดียว

โดนจับแล้วพร้อมคัดค้านการประกันตัวนะครับ
ตำรวจสนหลักสองควบคุมตัวนายชุติศร

แต่ว่าไม่ได้ชวนกันไปทำอะไรที่มันดีนะ
ร่วมมือกันนี่ไปค้นหารายชื่อครูเกษียณ
เกษียณแล้วอยู่ตรงไหนอย่างไร
ไปหาเขาไปตระเวนหลอกเงินเขา
ถูกนำตัวออกมาจากห้องควบคุมสอบปากคำเพิ่มเติม
พร้อมกับพิมพ์ลายนิ้วมือก่อนจะนำตัวไปฝากหางที่สารอาญาธนบุรี
ทางด้านของนายเต้ยถูกแจ้งข้อหาช่อโกง

ส่วนอีกคนคือในตุ้ยถูกแจ้งข้อหารร่วมกันช่อโกง
โดยแสดงตนเป็นบุคคลอื่นเช่นกันนะฮะ
เนื่องจากว่าคดีนี้มีผู้เสียหายเยอะ
นะครับขณะเดียวกันก็มีผู้เสียหายคือเป็นคุณครูเกษียณอายุ

เดินทางมาดูตัวผู้ต้องหาพร้อมกับต่อว่า
หลอกกันทำไมเอาเงินครูไปพันเก้าเนี่ย
พร้อมกับเอาพระพุทธรูปบูชาหน้าตักหกนิ้วไปด้วย
คุณครูเขาบอกว่าเขาต้องการพระคืนเพราะรักมากและเสียดายมาก
เขาได้มาจากสำนักงานเขตการศึกษาที่ให้มาตอนเกษียณ
ตอนที่ทางเต้ยตุ้ยไปยกมือไหว้ขอโทษด้วยนะ
พร้อมกับบอกว่าพระบูชานั้นเก็บไว้ที่บ้านครับ
จะนำมาคืนทีหลังนะฮะไปฟังเสียงของคุณครูคนนี้หน่อยนะฮะ
แต่เธอทำไมทำกับครูอย่างนี้ เนี่ยครูโทรไปเนี่ย เธอก็ไม่รับ

แล้วพี่เขยครูก็จะช่วยเธออีกสามพัน

เห็นอยู่แล้วว่าครูถูกโกงที่อื่นมาก่อนแล้ว ครูก็นึกว่าเหมือนพระมาโปรด
ที่ไหนได้ อีซ้ำดำพลอย
และพระของครูอยู่ที่ไหน พระองค์พระเจ้ารูปอะ แล้วคุณจะขอคืนด้วย แล้วเอาพระของครูคืนมาด้วยเอาเงินของครูคืนด้วย พระอยู่ไหนนะพระของอาจารย์อยู่ที่ไหน อยู่จริงหรือเปล่า
จริงครับ เนี่ย
คนเราเนาะอุตส่าห์จะเป็นคนดีอยากจะเป็นคนดี

สังคมมันถึงอยู่ยากขึ้นเรื่อยค่ะ

หลังจากนี้คุณครูท่านนี้ก็จะไปแจ้งความด้วย

แล้วก็จนถึงตอนนี้มีผู้เสียหายไปแสดงตัวร้องทุกข์แล้ว
ที่ถูกคู่หูนี้หลอกเงินสิบห้ารายด้วยกันนะฮะ